เป็นความสามารถของน้องนักเรียนชั้นประถมศึกษานี่แหละ

โอ้โหผลิตการบูลนะครับ

ดูแล้วมันน่ารักจริงแล้ว แถมใช้ ประโยชน์ใช้งานได้ดีอีกด้วยครับจริงหรือเปล่า
การบุญมีสรรพคุณเยอะนะคะคุณ

ไปกันที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิศนุโลก

เพื่อโชว์ผลงานการเรียนรู้ของน้อง
นักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะ
ไปจนถึงชั้นปหกก็คือประถมนี่แหละครับ
กิจกรรมนี้จะเน้นให้กับหน่วยงานด้านการศึกษา

ได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง
โดดเด่นแล้วก็ความพิเศษนี่ก็คือ
สิ่งที่น้องประดิษฐ์ออกมา
การบูลรูปฟักทอง

มากมีหลายสีด้วยนะคุณชนะ

ใช่มีหลายสีหลายรูปแบบ
หลายทรงหลายขนาดด้วยนะครับ

มันสามารถนำไปใช้ได้จริง
ก็คือไปดับกลิ่นในตู้เสื้อผ้าก็ได้

โอ้โหแล้วก็น้องเขาทำออกมาเขาบอกเลยว่า

เป็นฝีมือของน้องนักเรียนที่ทำได้อย่างสวยงามแบบนี้
นำมาเป็นของฝากของชำรวยได้เป็นอย่างดีและ
ที่สำคัญกิจกรรมนี้เป็นการต่อยอดอาชีพให้กับเด็กในอนาคตได้อีกด้วย
เป็นการเสริมทักษะชีวิตให้กับน้องนักเรียน
ทำออกมาคุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่

ปรบมือดีใจภาคภูมิใจในตัวของลูกหลานของตัวเอง
ถูกต้องแล้วนะคะคือโรงเรียนแต่ละโรงเรียน
เขาก็จะมีการฝึกอาชีพเล็กน้อยต่าง
ให้น้องนักเรียนได้รู้จักการสร้างอาชีพสร้างรายได้ตั้งแต่อายุยังน้อย
จะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร
หรือว่าในอนาคตบางทีคุณอาจจะทำการบูลแบบนี้
ไปขายแบบเล็กน้อยเป็นงานอดิเรกรายได้เสริมก็ได้นะ
น้องเขาทำออกมาแล้วเขาก็จะมีความภาคภูมิใจใช่ไหม
พอเห็นผลงานของตัวเองหรือว่าพอเอาออกจำหน่ายแล้วขายได้
มันก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้
การบูนแบบนี้ผมชอบเอาไว้ในรถ เพราะว่าผมมาเตะฟุตบงฟุตบอล ไว้ในรถดับ
มันจะมีกลิ่นรองเท้ากลิ่นถุงเท้าต้องยอมรับว่าบางทีรถผู้ชาย
มันก็มีความเหม็นบ้างนิดหน่อยแต่พอใช้เจ้าการบูลพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
มันดูดกลิ่นได้ดีไม่มีกลิ่นพวกนี้อีกเลย
มันดูดนอกจากกลิ่นมันดูดคนเข้าไปได้เลยไหม การบูเนี่ยได้ไหม
กลิ่นการบูน โอ้โห คุณเอาการบูนมาห้อยจักรแลหรือเปล่า คือยังไง โอ้ยอย่าเอามือออกมานะไว้ตรงนั้นแหละแหม หนีบไว้อย่างเงี้ย
การบูลอย่างที่เรารู้กันดีว่าสรรพคุณมันไล่แมลงไล่มด
ไล่อะไรต่างได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยดูดกลิ่นด้วยเนาะแล้วพอทำออกมาเป็นรูปแบบน่ารักแบบนี้ก็สร้างรายได้ให้กับน้องๆได้
เป็นอาชีพเล็กน้อยน่ารัก